มีเรื่องแปลกแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาฝันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำ
แล้วอยากขึ้นมาขึ้นมาอยู่บนบกขึ้นมาอยู่ที่วัด
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกรรมการวัดแล้วสุดท้ายไปอันเชิญมา
มีต้นตะเคียนจริงจริงนะคะแต่จังหวะที่มีการอัญเชิญเนี่ย
ปรากฏว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นร่างทรงค่ะ
และเป็นอดีตดีเจดังด้วยนะคะเห็นบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย
มาเข้าทรงแล้วมีการคือทำท่าสั่นแล้วมีการชูนิ้วด้วยนะ
มีการชูนิ้วเป็นเลขด้วยคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ชาวบ้านเขาฮือฮา
แล้วเห็นไหมมีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยยกมือถือถ่ายคลิปแบบนั้นนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางวันนางงามจริงอายุห้าสิบห้าปี
หรือ ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักคือดีเจจ้าจ๋าเป็นอดีต
เจ้าของสถานีวิทยุ สเต็กงามจริงอ่างทองเรดิโอนะคะ
ดีเจจ้าจ๋าคนนี้เธออ้างว่าเธอถูกแม่ตะเคียนเข้าสิงร่าง

เจ้าแม่สายทองกับเจ้าแม่สายเงินอายุกว่าพันปี
เจ้าแม่บอกว่าดีใจที่ได้ขึ้นมาจากใต้น้ำ
พร้อมมีการชูนิ้วให้โชคให้ลาบคนในพื้นที่ด้วย
คุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะค่ะว่าเป็นเลขอะไรนะคะนั่นแหละ
ชาวบ้านเขาตีกันสองสองกับสี่ห้า
แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ขอชุดสีแดง
เพื่อสวมใส่แล้วก็ออกจากร่างเธอไปค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสดเมื่อวานนี้เองนะคะ
บริเวณกลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สองตำบลบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ขณะที่ที่มีการอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาจากบ่อทรายร้าง
หลังจากที่นายสมคิตทองศักดิ์อายุห้าสิบสองปี

คือคุณสมคิตเนี่ยฝันว่ามีหญิงสองคนเป็นพี่น้องกัน
อยู่ในต้นตะเคียนจมอยู่ในน้ำในบริเวณบ่อทรายร้างตรงนี้
กลางทุ่งนาจมอยู่ตรงนี้มานานนับปีแล้ว
นับพันปีด้วยซ้ำไปนะคะอย่าขึ้นมาอยู่รวมกับแม่ตะเคียนที่วัดใหม่โคกมรุม
พอเขาตื่นจากฝันพอคุณสมคิดตื่นจากฝัน
ก็นำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้กรรมการวัดฟัง
แล้วสุดท้ายตัดสินใจไปออกตามหานะคะ จนพบว่ามีต้นตะเคียนเนี่ย มีอยู่จริง ส่วนปลายลำต้นเนี่ยโผล่ยื่นออกมาจากพื้นดินสักประมาณ อืมอืมอืม เหลือเชื่อ
ส่วนลำต้นฝังอยู่ในดินก็เลยขออนุญาตเจ้าของบ่อเพื่ออัญเชิญ
เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาอยู่ที่วัดค่ะ
ก็เลยเดินทางมาดูว่าอยู่ตรงไหนก็เห็นส่วนที่โผล่มาหน่อยนึง
ความยาวเท่าไรไม่รู้ ก็เลยไปขออนุญาตกับเจ้าของบ่อว่า
เอาตะเกียงขึ้นได้ไหมผมบอกว่าอนุญาตให้เอาขึ้น
ปัจจุบันนี้ครับเราจะเอาไปอยู่ที่วัดใหม่
เพื่อให้กราบไหว้บูชากัน อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะกลายเป็นว่าฝันที่เป็นจริงไปนะคะ
ฝันว่ามีต้นตะเคียนอยู่ในเนี่ย
ในบ่อทรายร้างตรงนี้ค่ะในน้ำแห่งนี้

ใช้เวลาในการเอาขึ้นมาเนี่ยสำหรับต้นตะเคียนเนี่ยใหญ่
เห็นบอกว่าสามคนโอบเลยนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณห้าชั่วโมง
จึงจะเอาขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
เชิญไปไว้ที่วัดใหม่โคกมรุมที่อำเภอวิเศษชายชาญอ่างทอง
เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสกลับไหว้บูชากันต่อไปค่ะ